มีความคิดเห็นที่หลากหลายตามมาทันทีนะครับ
หลังจากที่นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์

ไปพูดให้ความมั่นใจกับนักลงทุนนะครับ

เนื่องจากเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า

ก็จะได้นายกคนใหม่ที่มีหน้าตาคล้ายกับนายกคนเดิม
เพราะอะไรถึงทำให้นายสมคิดมั่นอกมั่นใจขนาดนี้

การตั้งพักเพื่อสืบทอดอำนาจทหาร
ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับการเมืองไทย

มีพรรคการเมืองเกิดขึ้นเพื่อสืบทอดอำนาจ

ไม่ว่าจะเป็นพรรคเสรีมนังคศิลา
ของจอมพลปพิบูลสงคราม

ของจอมพลถนอมกิติขจร
ของผลเอกสุจินดาคลาประยูน
แต่พักเหล่านี้กลายเป็นพักเฉพาะกิจ
และในหลายครั้งได้กลายเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดรัฐประหารในเวลาต่อมา
ซึ่งก็คงไม่ต่างจากพรรคพลังประชารัฐ
ที่ถูกคอรหาว่าตั้งขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เนื่องจากสี่รัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้
แต่ด้วยบทเรียนในอดีตของคณะรัฐประหาร
ที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในเส้นทางการเมือง

รวมไปถึงสร้างเครือข่ายกับนักการเมืองกลุ่มสำคัญ
หลังการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ

แกนนำพักลงที่ตลาดคลองลัดมยมอะไรต่างเหล่านี้เป็นต้น
อันนี้คือการเปิดตัวนะฮะในทางการตลาดทางการเมือง
แล้วก็ความสำเร็จของพลังประชารัฐไม่ได้อยู่เพียงแค่การตลาดทางการเมือง
หรือกลไกอำนาจรัฐแต่เพียงอย่างเดียวเหมือนในอดีตที่มีพรรคทหาร
แต่วันนี้ความสำเร็จของพลังประชารัฐอยู่ที่การสร้างเครือข่ายทางการเมืองด้วย
เราเห็นได้ว่าพลังประชารัฐนั้นพยายามที่จะไปสร้างเครือข่ายกับกลุ่มสามมิตร
พลังประชารัฐพยายามไปสร้างเครือข่ายกับกลุ่มพลังชน
นะแล้วก็ยังเป็นพันธมิตรกับทางภูมิใจไทย
นะครับแล้วก็ยังเปิดกว้างตัวเองสำหรับการร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่นๆด้วย
อันนี้คือการเปลี่ยนในมิติใหม่ทางการเมืองของพรรคการเมือง
ซึ่งหลายคนอาจจะบอกนี่คือพรรคทหารนะครับซึ่งต่างจากในอดีต
ซึ่งในอดีตนั้น จะเน้นในเรื่องการใช้กลไกอำนาจรัฐ
ผ่านกระบวนการของการเลือกตั้งเช่นการใช้กลไกของมหาดไทย
การใช้กลไกของกองทัพอะไรต่างๆเหล่านี้มากกว่านะครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อได้เปรียบจากกลไกการทำงานในระบบราชการมากว่า สี่ ปี
ผ่านการแต่งตั้งโยกย้าย จัดทำงบประมาณประจำปี กลางปี
ที่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบผ่านหลายโครงการ
การจัดประชุมครม.สัญจร และการลงพื้นที่ตามหัวเมืองต่างๆ
รวมไปถึงการจัดโครงการช่วยเหลือและงบประมาณก้อนใหญ่ในช่วงระยะหลัง
ที่สำคัญอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในมือคอสชที่มีต่อเนื่องไปจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่
ยิ่งทำให้รัฐบาลคอสชอยู่ในสถานะได้เปรียบทางการเมือง
ที่จะกำหนดกฎกติกาต่าง
เพื่อเอื้อให้เกิดประโยชน์หรือเสียประโยชน์กับใครก็ได้

ที่นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดพรรคพลังประชารัฐ
จะมั่นอกมั่นใจถึงขนาดพูดกับผู้บริหารภาคเอกชน ทั้งไทยและต่างประเทศว่า
มีลางสังหรณ์ถึงหน้าตาของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน